ดูสิว่าจะสู้ดาราเขาได้หรือเปล่า
ค่ะ นี่
เปิดมาด้วยคนนี้เลยค่ะ

เขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านร้านหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี

ไปเล่นคอนเสิร์ตทั้งทีธรรมดาได้ไงอะ
ไม่ได้ใช่ไหมก็ย้อมผมที่โรงแรมไปเลยก็แล้วกัน
สีสันอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแบ่งสองข้างสองสี
ครึ่งหนึ่งแดงครึ่งหนึ่งน้ำเงิน

กันที่อีกหนึ่งคนพี่อ๊อฟผ่านไปเออปัง

งานแต่งงานแล้วคุณแก้วจริญญาผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นสีผมทูโทนของเธอ ค่ะ
วันแต่งงานเราได้เห็นทรงนี้ไปก็จะเป็นทูโทนแบบว่าสองสี
ดำครึ่งทองครึ่งด้านหน้าเป็นสีทองใช่ไหมคะแต่ล่าสุด
ล่าสุดมาแบบนี้แล้วไปดูค่ะดำครึ่งเขียวครึ่ง
ก็เขาก็โพสต์โมเมนต์นี้น่ารักเอาไว้ในสตอรี่อินสตาแกรมเนาะ
ออกมาก็จะเป็นคลิปต่างที่เล่นกับน้องหมาก็อยากรอดูเหมือนกันว่าถ้าโพสต์ภาพนิ่งแล้วคอมเมนต์ออกมาจะเป็นยังไง
แซ่บจริงแต่ละคนแต่ดิฉันแอบไปส่องเจออีกหนึ่งสาว

พิรณีผมแดง

งทั้งศีรษะเลยเป็นผมบ๊อบ
แบบแอเรียลนางเงือกน้อยในดิสนี่เลย
ดิฉันสู้ได้ไหมอะไม่รู้จะสู้ใครดี สู้พี่อ๊อฟปองศักดิ์ได้ไหม ใช่ไหม ได้ ได้ได้ได้ ฉันให้คุณเป็น number one เลยวันนี้คุณมาเจ็ดสีเลยวันนี้ ก็ไม่รู้จะเอา
เลือกไม่ได้ก็เลยเอาสีลุ้ง นอกจากสีผมเอาผ้ามาผูกไหม อันนั้นผ้าผูกไม่ได้ยังไม่ถูก
โอเคโอเคได้ เออสวยสวยสวยสวย สารพระภูมิ